คือชาวบ้านที่บางเสร่สัตหีบของชนบุรี
ไปแจ้งตำรวจที่สพสัตหีบบอกว่า
ได้กลิ่นเหม็นเน่าเหม็นมากเลยอะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปพบค่ะ
โครงกระดูกของผู้ชายคุณ
ตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าเป็นโครงกระดูกของใครนะคะ
นั่นก็คือ ศพที่พบแล้วก็โครงกระดูกที่พบเนี่ย
คือนายสกลพัฒมีอายุห้าสิบสามปีค่ะ
เป็นชาวบึงกาลอาชีพประมง
หงายเสียชีวิตไม่สวมเสื้อ
ใส่เพียงกางเกงขาสั้นสีดำนะคะ
อยู่ในป่าตรงนี้แหละค่ะที่บางเสร่สัตหีบนะ
สภาพศพตอนที่เจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านไปพบเนี่ย
คือเริ่มแห้งหนังติดกระดูกศีรษะเหลือเพียงโครงกระโหลกแล้วนะคะ
ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วเลยค่ะนี่นี่นะคะผู้ตายค่ะ
ตรวจสอบเพิ่มเติมไม่พบร่องรอยการต่อสู้
แต่ว่าเรามีโอกาสไปพูดคุยกับสารวัตรกำนันบางเสร่คุณประเสริฐพิเนธโชธ
เล่าบอกว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าได้มีมีกลิ่น
กลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณในป่าตรงนี้
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พบศพผู้ตายก็คือนายสกลเนี่ยนะคะ
ข้อมูลจากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายเข้ามาพักอาศัยเพียงลำพังตรงจุดที่พบศพได้สักระยะ
สันนิษฐานว่าผู้ตายก็คือคุณสกลเนี่ยน่าจะมีโรคประจำตัวแล้วเสียชีวิตนะคะ
เอาล่ะแต่ว่ายังไงก็ตามเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการนำศพส่งไปชนะสูตร
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงพร้อมกับประสานญาติของคุณสกล
มารับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ